หนีไม่พ้นเขามามอบตัวเองครับ แล้วเขารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ค่ะ
โดยจ่าเบิร์ตหรือว่าจ่าสิบตรีชุติพลหน้าแก้วครับ
พบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภบ้านหนองเอื้อง
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือหน่วยสวัสดิ์
ที่ไปก่อเหตุใช้ปืนยิงนายจิตกรหรือว่านายขาว
รัวยิงไปเก้านัดจนนายจิตรกรเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีคนเจ็บอีกสองคน
เมื่อคืนวันจันทร์ต่อเช้ามืดวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ตุลาคม
แล้วจ่าเบิร์ตก็หนีไปที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยหนีไปซ่อนตัวที่บ้านร้างครับ
เขาโดนกดดันไล่ล่าอย่างหนักเลย
จนเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชม จ่าเบิร์ตเดินทางไปหาคุณแม่ที่บ้านนะ
และประสานขอเข้ามอบตัว พวกเสื้อเกราะแล้วก็ปืนก็เอามาคืนด้วยครับนี่ฮะ
จ่าเบิร์ต แล้วก็ถูกนำตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองตรัง
ทีมข่าวเราคุณผู้ชมได้ภาพช่วงจังหวะที่ตำรวจคุมตัวจ่าเบิร์ต
ลงมาจากชั้นสองนี่ฮะคุมตัวมาขึ้นรถทันทีเลยครับ
มีการหลบสื่อมวลชนลงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะลงมาจากชั้น๒
ของสพเมืองตรังแล้วก็นำตัวมาที่กองบังคับการ
ท่านมาเองเลยพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล
นั่งฮอมาจากยาลานู่นมาสอบสวนจ่าเบิร์ต
แล้วก็มาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
เพราะว่าตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

ซึ่งท่านกำชับมาตลอดเรื่องการใช้ปืนเนี่ย
ห้ามนะห้ามตำรวจพกปืนนอกเวลางาน
และถ้าหากจะเข้าตรวจสถานประกอบการกลางคืนก็ห้ามเอาอาวุธเข้าไป

ส่วนจากการสอบสวนนั้น จ่าเบิร์ตรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
โดยยืนยันนะจะไม่ขอต่อสู้คดีครับ
ส่วนเพื่อนตำรวจที่ไปด้วยนั้นก็จะถูกนำตัวมาสอบอีกครั้งหนึ่ง

โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
พยายามฆ่าผู้อื่นรวมทั้งยิงปืน

ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุ
จำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ

ตำรวจเข้าไปเยี่ยมแสดงความเสียใจ

และผู้บาดเจ็บแล้วนะครับแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือ

ส่วนวันนี้เนี่ยตำรวจจะนำตัวจ่าเบิร์ตไป
ฝากขังศาลจังหวัดตรังโดยไม่ได้นำตัวจ่าเบิร์ตไปไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดครับ